ผู้อำนวยการของวิทยาลัยชื่อดังที่แปดริ้วฉะเชิงเซา
เขาบอกมีพฤติกรรมด่าทั้งนักเรียนด่าทั้งอาจารย์
ตอนนี้นักเรียนเขาบอกว่านะครับขอร้องล่ะออกไปเถอะค่ะ
มาแล้วเข้าเลยครับตัดมาข้างหน้าเลยลูกด้านหลัง
ที่อยู่นะครับกลับมาที่หน้าก่อน
คลิปนี้โอ้โหว่อนโลกออนไลน์คุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเป็นพฤติกรรมของท่านรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิค
ด่าทั้งอาจารย์ในหอประชุมครับ
จากนั้นก็ได้ยินเสียงอาจารย์ผู้ชายประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง

เจ้าของคลิปนะครับเล่าบอกว่า
รองผู้อำนวยการคนดังกล่าวนะครับ

ผมไม่ได้พูดนะข้อมูลเขาบอก

และถามหาถึงจัญญาบันวิชาชีพครูด้วย

อาคารโดมสองวิทยาลัยเทคนิค

บอกไม่เอาแล้วรองผู้อำนวยการที่มีพฤติกรรม
ด่ากราดและขี้เมาอยากให้ไล่ออกไป

หลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอพนมสารคาม

ไปเตรียมความพร้อมนะครับดูแลความปลอดภัย

ผู้อำนวยการดังกล่าวก็พยายามบ่ายเบียงนะครับ
ว่าไม่ได้โพสต์อ้างว่าถูกคนแฮ็กนะฮะ
ครูพงพันธ์ประพาสิริสุรีหรือว่าครูกล้า
จึงขอดูโพสต์เจ้าปัญหาว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ
แต่พอได้อ่านเท่านั้นแหละถึงกับนะฮะ
เขาบอกว่าโอ้โหทำแบบนี้เลย
ท่านต้องแสดงความจริงใจ

อันนี้เป็นข้อความข้างใน

ท่านมาบอกกินเม็ดสองเม็ดผมมีสองเม็ดเอาไหม
การกล่าวหาคนนะครับหรือลักษณะของการข่มขู่ด้วยข้อข้อความเนี่ย
มันไม่ควรทำนะครับในลักษณะของพฤติกรรมของคำว่าผู้บริหาร
ก็เขาบอกว่าเขาโดนแฮ็ก นะเราก็ไม่มีพยานหลักฐานแต่
คำว่าเม็ดสองเม็ดเนี่ยเขาใช้บ่อย ฮะกับรองผู้ผู้ อ๋อ
อำนวยการด้วยกันเขาก็เคยโดนมาแล้ว รับไม่ได้ก็เหมือนกับพฤติกรรมที่ผมออกไป
เมื่อกี้นะฮะนั่นคือสิ่งที่ผมรับไม่ได้ นะครับ เป็นการ ว่ากล่าว
ครูทั้งหมดในวิไล ในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาถูกกระทำ
เขาถูกกลั่นแกล้งแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือนักเรียน นะครับ
ถูกทำร้ายทางจิตใจในเรื่องของคำพูด ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ
ว่าที่พันตรีวัชรพลลักษณะละไม้ประธานกรรมการอาชีวศึกษา
ฉะเชิงเซานะครับมีมติย้ายด่วน ท่านรองผู้อำนวยการท่านนั้น ค่ะ
ไปช่วยราชการที่สำนักงานการอาชีวศึกษา ฉะเชิงเซา
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงครับ ค่ะ